เกี่ยวกับเรื่องของการนำตัว สิบห้า แกนนำของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
ก็มีการคัดค้านเรื่องของการฝากขังเนี่ยนะคะจากทนายความของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งออกมา
แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วสารอาญายกคำร้องคัดค้านการฝากขังสิบห้าแกนนำนี้นะคะ
ซึ่งก็ทำให้แก่นำทั้งหมดถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
นายกฤษดางนุจจรัสทนายความกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเปิดเผยนะครับ
บอกว่าสารอาญายกคำร้องคัดค้านฝากขัง สิบห้า แก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
โดยไม่เปิดโอกาสให้ทนายความได้เข้าไปชี้แจงค่ะ
ซึ่งเอกสารของเจ้าพนักงานสอบสวนที่ยื่นต่อสารระบุว่า
แก่นำสิบห้าคนไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งและกระทำความผิดหลายกรณี
ได้แก่การยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายและขัดคำสั่งคอสช.
อีกทั้งผู้ต้องหาบางคนกระทำผิดซ้ำหลายครั้ง
แม้จะมีการเรียกเตือนแล้วก็ตามถือว่าเป็นอาทยากร
ที่ทนายความก็ได้เตรียมเอกสารมาขอคัดค้านการฝากขัง
ก็คือผู้ต้องหามีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
และเจ้าพนักงานสอบสวนตั้งข้อกล่าวหาที่เกินจริง

เนื่องจากการกระทำของแกนนำเป็นไปตามหลักสิทธิพลเมืองตาม
รัฐธรรมนูลและกติกาสากลที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่
จากนี้ก็ระบุว่าเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปชี้แจง

แม้ผู้ต้องหาจะร้องขอต่อสารให้ทำการพิจารณา
คำขอคัดค้านฝากขังต่อหน้าทนายความก็ตาม
หลังจากนี้นะคะแก่นำสิบห้าคน
จะถูกนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ สิบสอง วัน
ทั้งนี้นายรังสิมันโรมหนึ่งในแก่นำระบุว่า
พวกตัวเองไม่กลัวติดคุกแต่ต้องการให้บ้านเมืองก้าวหน้า
และเป็นประชาธิปไตย
ในระหว่างที่นำตัวขึ้นรถเนี่ยนะคะ
คือนายรังสิมันโรมเองก็มีการชูสัญลักษณ์ของเขาแหละ
ชูสามนิ้วแล้วก็มีการตะโกนคำพูดเกี่ยวกับคอสช.
เกี่ยวกับการรัฐประหารต่างด้วยนะคะ